ศัพท์ของเขาฉากทัศน์หรือประมาณการแย่ที่สุดที่สามหมื่นคุณผู้ชมลืมไปได้เลยครับ
นั่นคือยอดรวมของทั้งหมดของผู้ติดเชื้อขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สามสิบสองศพครับ
ผู้ติดเชื้อซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาตอนนี้มีกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น รายครับ
ที่ว่าเตียงเต็มเตียงเต็มเพราะอย่างนี้นี่แหละนะฮะ
ในจำนวนนี้อาการหนักเจ็ดร้อยเก้าสิบหกรายต้องใส่ท่อช่วยหายใจสองร้อยสองรายครับ
คุณหมอทงชัยกิรติหัทยากรท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเล่าบอกว่า
แม้ว่าตอนนี้การติดเชื้อรายวันเนี่ยนะมันเยอะมากใช่ไหม
แต่พบอัตราการเสียชีวิตจากการติดโอมิครอนที่มีความรุนแรงมันต่ำ
มีการเสียชีวิตต่ำแต่หากปล่อยให้เกิดการระบาดมากยิ่งขึ้น
มันจะควบคุมยากดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีความจำเป็นต้องยกระดับการเตือนภัยโควิดไประดับสี่แล้วนะครับ
ทั่วประเทศตอนนี้สำหรับระดับการเตือนภัยโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยมี ห้า
ตอนนี้เราสี่นะครับที่ประกาศเตือนนะฮะระดับห้าคือมาตรการเข้มงวดสูงสุด
แต่ในระดับสี่เนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศนั้นนะครับ
กำหนดให้มีการปิดสถานที่เสี่ยงทำงานที่บ้าน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
งดไปรับประทานร่วมกันงดดื่มสุราในร้านงดเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภทนะครับ
แล้วก็เลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้านนะฮะให้คัดกรองก่อนเดินทาง
แล้วก็ชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่แล้วใช้ระบบกักตัว
สำหรับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ
ให้กักตัวดูอาการแล้ว สามถึงห้า วันให้ตรวจดูอีกทีนะครับ
เพื่อความมั่นใจเพื่อความปลอดภัยครับ
ต้องย้ำนะคะตอนนี้มีการเตือนเป็นระดับ
สี่ ซึ่งซึ่งถือว่าเข้มข้นสูงมากนะคะ ฮะ
ก็ต้องตระหนักในการรักษาระยะห่างแล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงนี้จริงๆค่ะ